ดูเหตุการณ์ที่จังหวัดกระบี่นะคะ มือปืนเนี่ยสบโอกาสขับรถประกบยิงเสียรับเหมาจนเสียชีวิต
ทางตำรวจตอนนี้พบรถต้องสงสัยทั้งหมดในสามคันด้วยกันส่งชุดสืบเร่งไล่ล่าแล้วนะคะ
ประเด็นตอนนี้ก็เลยพุ่งปมไปที่เรื่องของความขัดแย้งและประมูลธุรกิจก่อสร้างค่ะ
ติดตามรายละเอียดจากรายงานเลยค่ะ กล้องวงจรปิดจับภาพรถต้องสงสัยสามคัน
วิ่งผ่านเส้นทางจุดเกิดเหตุไม่กี่นาที ก่อนนายสุวิทย์ พักสุธีโกศลหรือเสี่ยกบ เจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่ในภาคใต้
จะถูกยิงด้วยอาวุธปืนเข้าที่ลำคอด้านขวาทะลุแก้มซ้ายสองนัด
ก่อนจะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ขณะกำลังไปตรวจไซต์งานก่อสร้างถนนปลายพญาเขาต่อจังหวัดกระบี่เมื่อช่วงเย็นวานนี้
โดยวันนี้ที่สภ.ปลายพระยาทางเจ้าหน้าที่ได้เชิญตัวนายวิทวัฒน์ ภักสุธีโกศล
ลูกชายผู้เสียชีวิตมาสอบปากคำเพื่อหาปมสังหาร
นายวิทยวัฒน์เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
วันนี้ได้มาให้ปากคำกับทางตำรวจ โดยตอนนี้ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง
เพราะยังไม่ทราบว่ากลุ่มคนร้ายเป็นใครเนื่องจากพ่อไม่เคยมีปัญหากับใครในพื้นที่
ส่วนจะเกี่ยวข้องกับคดีเก่าในพื้นที่จังหวัดตรังหรือไม่นั้น
ตนเชื่อว่าไม่เกี่ยวเพราะเป็นคดีที่นานมาแล้วและเคลียร์จบกันไปแล้ว

แต่ว่ามันก็มันก็เป็นเรื่อง

มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องแบบว่าที่ว่าไปผูกใจเจ็บอะไรกัน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุอีกครั้ง
สอบถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า
วันนี้ช่วงเย็นเสียกบผู้ตาย

กำลังขับรถตรวจงานอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ

ก่อนที่รถของผู้ตายจะพุ่งมาด้วยความเร็ว
ชนเข้ากับรถกระบะของตัวเองที่จอดอยู่หน้าบ้าน
ส่วนที่มีคนตั้งปมขัดแย้งว่าไปมีปัญหากับชาวบ้าน
เรื่องทำถนนล่าช้าจนเข้าออกไม่ได้

ก็ไม่เห็นมีใครมีปัญหากับแกสักคน
แถมถนนสายนี้ยังสร้างเร็วอีกด้วยซ้ำ
มีลูกน้องเขาครับขับรถสิบล้อ

พ่อเดินมาคุยกับผมว่าคนไปไหน
ผมก็บอกว่าไม่รู้ลองดูในรถนี้

แล้วก็ช่วยกันผมก็เออเดี๋ยวผมโทรรถพยาบาล

เสียเพิ่งจะกลับมาที่ไส้งานนี้ได้สองวัน

และมีผู้ชายสามคนเข้ามาหา
ก่อนยิงปืนใส่เสียสองนัดแล้วหลบหนีไป
ส่วนนิสัยเสียยอมรับว่าแกเป็นคนพูดตรงเสียงดัง
หลายคนอาจไม่ชอบแต่คนงานทุกคนรู้ดีว่าแกชอบพูดแบบนี้
แต่จริงเป็นคนไม่มีอะไรจิตใจดีมาก
เสียเป็นคนดีครับแกดีดีได้มากแต่ว่าแกชอบพูดกาดอย่างนั้น
แต่ว่าในใจแกแกไม่ได้คิดอะไรแกเป็นคนดีอะ
ผมไม่ทราบจริงผมบอกให้ไม่ได้จริงนะว่า
ผมไม่เคยรู้เลยเรื่องแกผมเพราะผมไม่ได้เข้าลึกอย่างนั้น
ผมมาเป็นหมูหมูต่อจากกองแก้เป็นเป็นหมูต่องาน ตอนมาพบเนี่ย
ด้านตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่เปิดเผยว่า
ในเบื้องต้นตั้งประเด็นสังหารไว้สองประเด็น
คือขัดแย้งส่วนตัวและขัดแย้งธุรกิจรับเหมาก่อสร้างถนน
ที่ผู้ตายประมูลงานได้หลายแห่งในจังหวัดกระบี่
และจังหวัดใกล้เคียงแต่ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน